เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชุมพรนะครับ
มีผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตในบ้านนะครับ

เป็นเจ้าของสวนยางพาราสวนทุเรียนนะครับ
คือบ้านในหลังใหญ่พื้นที่ก็เยอะนะครับ
เรียกว่าเป็นคนรวยคนมีสตางค์นั่นแหละ
แต่ว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยอุกอาจมากนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านเนี่ยจับภาพไว้ได้
คนร้ายขับรถกระบะคันนี้มานะฮะสีดำ
แล้วก็ลงมาจากรถมากันสองคน
ภรรยาของผู้ตายบอกว่า
คนร้ายมาถึงแล้วก็เดินเข้าไปหา
เหมือนกับจะให้สามีเซ็นเอกสารอะไรสักอย่าง
เรายื่นเอกสารให้แล้วก็พูดคุยกัน
ฝนก็ตกตกอยู่ภรรยาออกมาก็เห็นว่าเออฝนตก
ก็เลยเรียกว่าเข้ามาคุยกันข้างในไหมล่ะ

แล้วก็ขับรถกระบะคันนี้ออกจากบ้านหลบหนีไป
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านพักหลังใหญ่นะครับ

ผู้เสียชีวิตคือนายวสันแก้วชนลครามหรือว่าเสียสดอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของบ้านนะครับ
ก็ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในพื้นที่บ้านนั่นแหละใกล้กับรถกระบะของตัวเองนะครับ
ถูกยิงเข้าสามนัดด้วยปืนขนาดเก้ามอมอนะครับ
กระสุนเข้าที่กลางหน้าอกนะฮะแล้วก็ที่ลำคอด้านหน้าทะลุออกหลัง
แล้วก็ที่หัวไหล่ด้านซ้ายทะลุออกไปข้างหลังเหมือนกันนะครับ
ปลอกกระสุนทั้งสามนัดก็ยังตกอยู่ในที่เกิดเหตุ แล้วคนร้ายก็หนีไปนะฮะ
ผู้ที่เดินออกมาดูแล้ววิ่งกลับเข้าไปในบ้านเนี่ยนี่คือภรรยาของผู้ตาย
ชื่อว่านางสาวปรัชญานีสะทองเลื่อนอายุยี่สิบเก้าปี
บอกว่าก่อนเกิดเหตุสามีนะครับก็คือเสียสด
ขับรถกลับมาจากพาลูกสาวอายุแปดขวบไปส่งที่โรงเรียนปฐม

ก็นั่งไปด้วยนะฮะแล้วก็กลับมาด้วยกัน
พอรถเลี้ยวเข้ามาจอดในโรงรถนะครับ
กับสามีก็เดินลงมาจากรถกำลังจะเข้าบ้าน
ก็มีรถกระบะสองตอนสีดำคันเมื่อสักครู่นี้ขับมา
มีผู้ชายสองคนคนหนึ่งที่จำได้คือศีรษะล้านด้านหน้า
เดินลงมาจากรถทำทีเป็นเหมือนกับจะให้สามีเนี่ยดูเอกสารบางอย่าง
ส่วนภรรยาเขาเห็นว่าฝนมันตกเขาก็เดินเข้ามาในบ้านก่อน
สามีก็ยืนคุยอยู่แถวนั้น สักพักนึงก็ออกมาดูก็เห็นยังคุยกันอยู่
ก็เลยเรียกบอกว่าเข้ามานั่งคุยกันในบ้านไหมล่ะ
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นสามนัด
พอเห็นว่าสามีถูกยิงรีบวิ่งหนีปิดประตูบ้าน
แล้วก็เข้าไปที่ห้องนอนล็อกประตูแล้วก็โทรแจ้งตำรวจ
นะครับได้ยินเสียงรถคนร้ายขับออกจากบ้านไปก็เลยเปิดประตูรถออกมาเปิดประตูบ้านออกมาดู
ก็พบว่าสามีถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ
เบื้องต้นมองไว้ที่เรื่องของความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัว
หรือไม่ก็ความขัดแย้งกับบุคคลอื่นนะนะ
เดี๋ยวต้องสอบปากคำพยานแวดล้อมทั้งหมดนะครับ
แต่จากการสอบสวนในเบื้องต้นพบว่าผู้ตาย
กำลังมีความขัดแย้งเรื่องที่ดินมรดกของพ่อบุญธรรมอยู่
พ่อบุญธรรมชื่อนายมณีแก้วชลครามอายุห้าสิบแปดปี
เสียชีวิตไปเมื่อหกเดือนก่อนนะฮะ
แล้วทีนี้มีปัญหาก็คือเรื่องเงินประกันชีวิตของพ่อบุญธรรมเนี่ย

แล้วตอนที่เสียชีวิตก็เสียชีวิตจากการตกระเบียงบ้าน

นายวสันผู้ตายก็สงสัยมาตลอด นะ อืม
เพราะว่าพ่อบุญธรรมเนี่ยรักนายวสันมาก
แม้ว่าจะไม่ใช่ลูกจริงเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะครับ
ทำประกันชีวิตก็ยกเป็นชื่อของนายวสันหมดนะครับ
เรื่องของทรัพย์สินต่างที่ดงที่ดินบ้านต่างเนี่ย
ก็ยกให้นายวสันหมดนะครับ
แต่ นายวสันต์ก็ติดใจสงสัยเรื่องของ
ผู้หญิงคนสนิทที่อยู่กับพ่อ
แล้วอยู่ดีพ่อก็เสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำนะครับ
ทีนี้พอพ่อบุญธรรมเสียชีวิตไปทั้ง
เงินประกันชีวิตที่ระบุให้นายวสันเป็นผู้รับผลประโยชน์นะครับ
สินต่างที่ดินสวนต่างบ้านต่าง

ก็เลยต้องมีปัญหาเรื่องเจรจาจะแบ่งผลประโยชน์กัน
แล้วอยู่ดีวันนี้ก็มีคนมาหาที่บ้าน
ทำทีเหมือนกับว่ามีเอกสารอะไรจะมาให้เซ็น
แต่นายวสันไม่เซ็นแล้วก็ถูกยิงเสียชีวิต

ค่ะ คุณผู้ชมส่งไลน์เรื่องปืนมาเยอะนะ
เพราะว่าคดีนี้ก็เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับปืนเหมือนกัน
บอกบ้านเราเนี่ยปืนมันหาง่ายซะเหลือเกิน

กฎหมายไทยเนี่ยควรจะแก้ใหม่มันซะทุกเรื่องเลย